คุณผู้ชมครับช่วงแรกมาดูเหตุการณ์เด่นที่เกิดขึ้นในรอบวันนี้กันก่อนนะครับ
อย่างเรื่องของอุบัติเหตุครับที่จังหวัดแพร่
มีผู้ชายคนหนึ่งอายุหกสิบเจ็ดปีครับ
ขี่รถจักรยานยนต์พาภรรยาซ้อนท้ายกลับจากตลาดสดนะครับ
แต่ว่าไปเลี้ยวตัดหน้ารถอีกคันจนล้ม
แล้วก็ศีรษะนั้นกระแทกพื้นบาดเจ็บสาหัส
เพราะไม่สวมหมวกกันน็อกและไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ติดตามพร้อมกับเหตุการณ์อื่นครับ
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพขณะสองสามีภรรยาขี่รถจักรยานยนต์ไปตามถนน
แต่พอมาถึงสามแยกกลับเลี้ยวตัดหน้ารถจักรยานยนต์อีกคัน
ขี่มาทางตรงจึงถูกชนจนล้มลงทั้งสองคัน
อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นบนถนนในหมู่บ้านแดนชนหมู่เก้าตำบลเหมืองหม้อ
อำเภอเมืองจังหวัดแพร่ทำให้มีผู้บาดเจ็บทั้งหมด สี่ คน
กู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่นายบุตรประสงค์อายุหกสิบเจ็ดปี
คนขับขี่รถจักรยานยนต์ที่เลี้ยวตัดหน้าอาการสาหัส

ภรรยาที่ซ้อนท้ายมาด้วยบาดเจ็บเล็กน้อย

ขี่รถกลับจากตลาดสดวัดสำเภา

แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุเลี้ยวรถเข้าซอย
ตัดหน้ารถจักรยานยนต์คู่กรณีที่ขี่มาทางตรง
ล้มลงทำให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตดังกล่าว
ที่จังหวัดนครนายกเกิดอุบัติเหตุรถกระบะชนรถจักรยานยนต์
บนถนนสายโพแทนคลองสามสิบสาม
ทำให้นายอำนวยสายทองอายุหกสิบแปดปี
คนขับขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิตอยู่ข้างทาง
ส่วนรถกระบะคู่กรณีเร่งเครื่องขับหลบหนีไป
ช้อยสายทองอายุหกสิบหกปีภรรยาของผู้ตายระบุว่า

ก่อนเกิดเหตุขี่รถจักรยานยนต์กลับจากพูดคุยเรื่องขายที่ดิน

พอมาถึงจุดเกิดเหตุมีพยานเห็นรถกระบะยกสูง
ขับตามหลังมาด้วยความเร็วพุ่งชนท้ายอย่างจัง
ทำให้นายอำนวยกระเด็นไปไกลเกือบสามสิบเมตร
ก่อนที่รถกระบะจะขับหลบหนีมุ่งหน้าไปทางคลองสามสิบสาม
ซึ่งมีทางแยกไปอำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรี

ไม่ถึงสองชั่วโมงมาจากบ้านหนองอาจาม ครับผม
แล้วก็มาบ้านนี้เขามาคุยกันเรื่องนาเรื่องอะไรเนี่ย

เห็นฝุ่นมันตลบพอมาถึงนี่ว่าอ้าวรถชนคน
ก็เลยไปตามคนตรงนี้บอกมาช่วยหน่อยมาช่วยคนโดนรถชน

แล้วรถเอ่อที่จำได้แต่
เจ้าหน้าที่เตรียมติดตามตัวคนขับรถกระบะคันก่อเหตุ

บนถนนจรัญญานนท์ตะบนบางวัวอำเภอบางปะกง
ทำให้หนุ่มวัยสิบแปดปีคนขับขี่

กำลังขี่รถไปทำงานแต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุมีรถตัดหน้าทำให้เสียหลักชนฝาท่อระบายน้ำจนได้รับบาดเจ็บ อยู่เฉยอยู่เฉยเย็นขามา มันมันปาดหน้าล่วงข้างทางครับ ใครปาด รถรถมันมาแล้วแบบผมหลบแล้วแบบมันล่องล่องครับ แต่จากการสอบถามพยานที่เห็นเหตุการณ์กลับพบว่า
จักรยานยนต์มาคันเดียวแต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุ
รถเสียหลักชนฝาท่อระบายน้ำเต็มแรง
ตีรังกาทับคนขับขี่จนได้รับบาดเจ็บ
คาดว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากคนขับขี่มีอาการหลับใน